รอจนต่างประเทศเขาใช้กันจนเก่าไปแล้ว

บ้านเราวันนี้เพิ่งจะเอามาใช้เป็นวันแรก
เป็นการทดสอบก่อนจะให้บริการจริง ยี่สิบหก มีนาคมนี้ครับ
ในเส้นทางสายหนึ่งสามแปดพระประแดงหมอชิดแล้วก็สายหนึ่งสี่ศูนย์สแหมดำ
อนุสวรีชัยสมรภูมิครับรองภูมิในการฝ่ายการเดินรถ
องค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมก
รักษาการภูมิในการขอสมก
นายประยูนช่วยแก้วครับระบุว่าสาเหตุที่เลือกทั้งสองเส้นทางนี้
เนื่องจากว่าเป็นเส้นทางที่ผ่านสะพานพระรามเก้าที่มีความลาดชันที่สุดในกรุงเทพ
ก็รับผู้โดยสารทั้งวัน แล้วก็ช่วงที่ การการจราจรติดขัดตามสภาพปกติของสะพานพระรามเก้าเนี่ย
เราอยากจะรู้ว่าประสิทธิภาพของรถจะสามารถ ขึ้นสะพาน ได้ไหมในขณะที่ผู้โดยสารหนาแน่นเต็มคัน
ซึ่งโดยปกติเนี่ยถนนเส้นนี้เป็นเส้นที่จะจะจราจรติดขัด
แล้วก็ช่วงเร่งด่วนเช้าเย็นเนี่ยผู้โดยสารก็จะหนาแน่น เต็มรถก็ประมาณ เจ็ดสิบ คนถึง แปดสิบ คน
ทั้งสองเส้นทางจะเริ่มเดินรถตั้งแต่ตีสี่ถึงสี่ทุ่มนะฮะวิ่งประมาณแปดเที่ยว
ต่อวันระยะทางกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เป็นเวลา สาม วันนะครับ ก็คือวันนี้ถึง สิบหก มีนาคม
โดยจะเก็บค่าโดยสารในอัตราที่ปกติตามขั้นตอนของการให้บริการอย่างครบถ้วนเหมือนเดิม
หลังจากนั้นจะมีการเปิดให้บริการจริง ยี่สิบหก มีนาคมนี้เป็นต้นไป
คาดว่าจะรับส่งครบทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบเก้า คันในช่วงเดือนมิถุนายนครับ
แล้วก็จะทยอยนำไปวิ่งให้บริการประชาชน ยี่สิบห้า เส้นทางทั่วกรุงเทพต่อไปครับ